หวังว่าแกนครับ
ติดการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
มาว่ากันด้วยเรื่องของป้ายหาเสียงก่อนเลยนะคะ
เพราะว่าเป็นประเด็นที่พูดถึงถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลเยอะ
ปฏิเสธไม่ได้ว่าคนที่ถูกพูดถึงเยอะหน่อย
ก็คือพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะคะ
สุดท้ายแล้วตัดสินใจปรับเปลี่ยนป้ายหาเสียงแล้วก็คือจะเล็กลง
จุดที่ติดป้ายก็คือจะมีการปรับเปลี่ยนด้วยนะคะ
ไม่ให้ไปกระทบกับพี่น้องประชาชนอะไรแบบนี้ค่ะ
จะมี สาม รูปแบบนะคะ มีป้าย สาม ด้านรอบเสาไฟฟ้าลดขนาดลง
เห็นทั้งสามด้านขนาดพอดีกับเสา
ก็คือเป็นป้ายหาเสียงรูปการ์ตูนขนาดก็เล็กลงนะคะ

ส่วนป้ายใหญ่ของเดิมที่ติดไปแล้ว
ก็ย้ายไปไปอยู่ในที่ที่เหมาะสมนะคะ
เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะนี่ นี่
ค่ะวันนี้กรกตเชิญผู้สมัคร

ให้ทุกคนระมัดระวังการกระทำที่อาจจะผิดกฎหมายแล้วก็ร่วมกันปฏิญาณตน
ก็มีผู้สมัครสองท่านที่ไม่ได้มาร่วมแต่ส่งตัวแทนมา
ก็คือคุณสิทธาธิวารีกับคุณวิโรธลักษณะอดีศร
บอกว่าเขาขอใช้เวลาไปลงพื้นที่หาเสียงก็ส่งตัวแทนมาค่ะ ยี่สิบสองพฤษภาคมนะฮะวันเลือกตั้งก็งวดมา

นี่ฮะโอ้โห คุณสกลที ผู้สมัครหมายเลขสาม
นี่ทำทันที คุณสกลทีบอกใครทำทีเนี่ย

โอ้โหอย่างนี้เลยนะฮะบอกว่ายังไม่ได้ตรวจสอบนะครับ
ถูกทำลายเยอะแค่ไหนยังไม่ได้แจ้งความด้วย
แต่ถ้าถูกเยอะนี่ก็ต้องแจ้งความแหละ
เมื่อสักครู่นี้ดรเอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์
ผู้สมัครจากภักดิ์ประชาธิปัตย์หมายเลขสี่
ขอดูภาพที่ดรเอ๊ภาพป้ายถูกทำลายสิ
คือดรเอ๊บอกว่าโดนเหมือนกันนะครับ
แล้วก็บอกว่าไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้น
ควรจะแข่งขันในเชิงสร้างสรรค์เนี่ย หน้าหายไปเลยนะ
ป้ายนี้ดรเอ๊บอกว่าติดตรงป้ายรถเมย์ใจกลางเมืองนะ
แต่ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าใครทำก็ยังงงอยู่ว่ากรทมเนี่ยมีกล้องวงจรปิดเป็นหมื่นตัว

โศกพักกล้านะฮะก็เรียกร้องให้ตำรวจไปตรวจตาป้ายหาเสียงให้หน่อย
เพื่อรักษาบรรยากาศในการเลือกตั้งผู้ว่ากอทมแล้วก็สกด้วย
นี่ฮะหลังจากเปิดผู้สมัครสอกรไปได้เนี่ย
ของพักกล้าเนี่ยติดเอาไว้ที่เสาไฟถูกปลดทิ้งลงกับพื้น
แล้วไปมีป้ายของคนอื่นมาแทน
อ้าวก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น

ใช่ก็ควรจะต้องจับภาพได้ว่าใครทำ
จะได้รู้ว่ามีใครแกล้งใครหรือว่ามีใครเป็นมือที่สามไม่หวังดีอะไรยังไง